ข่าวต่อไปชายอายุสามสิบปีนั่งดื่มเหล้าจนเมาแล้วเงินก็หมด
เงินก็หมดน้ำมันรถก็หมดแล้วจะกลับยังไง

โทรหนึ่งเก้าหนึ่ง โทรหลายครั้งเลยโทรโทรโทรแล้วก็บอกว่า ครับ
มาจับผมหน่อยผมเมาแล้วขับ
คือเขาบอกเซ็งไม่รู้จะหาทางออกยังไง

ได้ครับ ครับผม หมอรหัสครับ ที่ไหนครับ

ก่อนถึงไฟแดงชนะนะพี่

ครับ
แล้วเราจอดอยู่ตรงไหน รถ
อยู่ตรงผมเลยพี่
อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอะ

จอดหรือขับอยู่ตอนเนี้ย

เบอร์เราเนี่ย

เราโทรป่วนแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย
โอ้โหป่วนจริงฮะนี่

เมาแล้วจะขับก็ไม่ใช่ว่าจะโทรให้ตำรวจมารับกลับบ้าน

ตำรวจสายตรวจสพชัยนาฏสอบปากคำผู้ชายคนนี้ครับโดย
กระเป๋าสะพายเอาโทรศัพท์มือถือออกมาดูซิ
เพราะว่าชายคนนี้โทรไปป่วนหนึ่งเก้าหนึ่งหลายสิบสาย
ซึ่งเมื่อตรวจสอบนะครับทราบชื่อว่า
ชื่อนายมณัฐโสสิงอายุสามสิบปี

มีรายการโทรหา หนึ่งเก้าหนึ่ง หลายสิบสายทีเดียว
สอบสวนเบื้องต้นมณัฐรับสารภาพบอกว่าเป็นคนโทรไปเองแหละหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย

เพราะเงินเอาไปดื่มเหล้าจนหมดแล้ว
น้ำมันรถที่ขี่มาก็หมดอีกนะครับ

ตัดสินใจโทรเรียกตำรวจให้มาจับเลยดีกว่า

น้ำมันมันก็ตกจริงครับไม่มีน้ำมันเหลือในถังเลย
เมื่อตรวจค้นในตัวพบเอกสารอะไรรู้ไหมครับ
เอกสารรายงานตัวคุมประพฤติ

เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวไปสงบสติอารมณ์ครับ